สะเทือนวงการผ้าเหลืองช่วงปีใหม่นี้นะคะ

ชาวบ้านไปแจ้งประหลัดอาวุโสอำเภอเมืองกำแพงเพชร
บอกว่ามีพระประมาณสองสามรูปตั้งวงดื่มเหล้า

นางสาวพีชยาดาตาอ้ายประหลัดอาวุโสอำเภอเมืองกำแพงเพชร

บอกว่ามีการตั้งวงดื่มสุรานะ

ไม่พบการดื่มสุรา
แต่ไปเจอกับข้าววางอยู่ที่พื้น

เป็นเจ้าอาวาสวัดและเป็นเจ้าคณะตำบลนาบ่อคำตอนแรกปฏิเสธนะคะท่านปฏิเสธค่ะ

อาหารเย็นท่านยอมรับว่าท่านฉันอาหารเย็น
แต่ว่าเหล้าเนี่ยไม่ได้ฉันนะคะ
แต่พอเจ้าหน้าที่เค้นถามอย่างละเอียด
สุดท้ายหลวงพ่อยอมรับค่ะว่าดื่มสุราจริง
โดยอ้างว่าก็ดื่มเป็นครั้งคราว
แต่ครั้งนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่
มีโยมนำสุราก็คือเหล้าขาว
มาถวายให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
ก็เลยนั่งดื่มกับเจ้าอาวาสวัด
ในเขตตำบลเดียวกันอีกสองรูป
แต่อีกสองรูปกลับไปแล้ว

เอาฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลแบบนั้นบอกว่ามีเจ้าอาวาสวัดอีกสองรูป
เจ้าหน้าที่ไปสิคะไปตรวจสอบที่วัดเนินสว่างในอำเภอเมือง
พบพระกฤษณะสันตมโนเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ลานศิลา
กำลังจะขับรถออกไปจากวัดขอเข้าตรวจค้นเลยค่ะ
เจอสุราในขวดน้ำเปล่าอยู่ในเบาะรถนั่นแหละ
พระกฤษณะยอมรับว่าดื่มจริงเครียดช่วงนี้เรื่องพระป่าวัด
จากนั้นได้เคาะประตูประตูกุฏิเรียกพระแอดเจ้าอาวาสวัดเนินสว่าง
ซึ่งพระแอดก็ยอมรับอีกว่าตั้งวงดื่มสุรากันจริงที่วัดปางขนุนนั่นแหละ
เพราะเห็นว่าพระกฤษณะเครียดเลยดื่มเป็นเพื่อน
ทีนี้จะไปกล่าวหาท่านเฉยก็ไม่ได้ต้องตรวจวัดแอลกอฮอล์
ผลเป็นแบบนี้นะคะเพื่อความชัดเจน
พระครูอาพัฒน์วัชิรานันต์เจ้าอาวาสวัดแรกเนี่ย
ปริมาณแอลกอฮอล์ท่านท่านบอกว่าท่านจิบไปนิดหน่อยนะคะ

ส่วนพระแอดค่ะเจ้าอาวาสวัดเนินสว่าง

ส่วนพระกฤษณะปริมาณแอลกอฮอลน้อยกว่าเพื่อนเลย

อย่างไรก็ตามนะคะเจ้าหน้าที่นำพระทั้งสามรูป
ให้เจ้าคณะอำเภอเมืองกำแพงเพชรสอบสวน
โดยทั้งหมดยอมรับว่าดื่มสุราจริง
แต่อยากจะขอโอกาสอีกครั้งปรับปรุงตัวค่ะ
แต่ทีนี้นะคะทางกำนันทางผู้ใหญ่บ้านทางญาติโยม
เขาไม่ยอม ต่อรองกันอยู่นานค่ะ
แต่สุดท้ายก็ต้องยอมลาศิกขาไปศึกไปแล้วนะคะ

ก็คือทำแค่คนหรือสองคนนี่คือสะเทือนไปทั้งวงการเลย